ส่วนทีมชาติไทยในชุดอาเซียนคลับที่สิงคโปร์ลงฝึกซ้อม
เมื่อวานนะครับครั้งแรกหลังจากรวมตัวกัน
โปรแกรมลีกก็เดินทางมาต่อกันที่กรุงเทพเลยนะครับ
ไปดูลูกชายที่ป่วยกระทันหันนะครับแต่ว่าจะเดินทางไปสมทบที่สิงคโปร์
หลังฝึกซ้อมธีรสินแดงดากองหน้าทีมชาติไทยก็บอกว่าเป้าหมายในครั้งนี้
ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่า ไปสิงคโปร์ต้องการจะไปเอาแชมป์อาเซียนกลับมาให้ได้
ซึ่งทีมไทยจะลงฝึกซ้อมอีกครั้งในวันนี้ก่อนเดินทางไปยังสิงคโปร์วันที่หนึ่งธันวาคม
เกมแรกเจอกับตีมอร์นะครับวันที่ห้าธันวาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ